เกิดขึ้นแถวดินแดงนะฮะก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของ
การสังสรรค์การกินเหล้าอะไรพวกเนี้ยนะ มีคนเจ็บเนี่ย
เขาก็กำลังจะไปซื้อน้ำแข็งนะครับจะมาสังสรรค์กับเพื่อน
เขาเป็นช่างซ่อมจักรยานยนต์นะฮะระหว่างทางเจอกลุ่มวัยรุ่น ค่ะ
มองหน้ากันไปมองหน้ากันมานี่ฮะก็ถึงขั้นเนี่ยครับ
ยิงกันจนบาดเจ็บนะฮะ เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำแห่งหนึ่งจับภาพเอาไว้ได้นะฮะ
ลักษณะแบบนี้นะครับในซอยที่เกิดเหตุมุมกล้องเนี่ยมันบันทึกช่วงที่คนร้าย
ยิงช่างจักรยานยนต์คนนี้ไม่ได้นะฮะช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์คนนี้นะครับ
คนเจ็บเนี่ยฮะ แต่จะจับภาพขณะที่ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์คนนี้กำลังเดินกลับไปที่วงเล่า
เพื่อไปหาเพื่อน นะฮะแล้วก็มีกลุ่ม ที่เป็นกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่ตามมา
แล้วมีคนมามุงมุงแถวแถวมุมกล้อง นะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ฮะ
ตำรวจสอนอดินแดงเนี่ยบอกว่านี่คือหลักฐานนะครับแต่ว่าก็มีพยานแวดล้อมนะครับ
หลังจากชาวบ้านแจ้งมานะครับ ชาวบ้านในซอยประสานสารบัน
ถนนดินแดงเขตดินแดงนะครับที่กรุงเทพชาวบ้านเนี่ยแจ้งเมื่อคืนนี้
แจ้งตำรวจสอนอดินแดงบอกว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บตำรวจก็เลยไปตรวจสอบนะฮะ
ค่ะ นี่คือภาพช่วงที่เข้าไปแล้วก็ออกมานะครับลักษณะ คนเจ็บเนี่ยเดินมาคนเดียว
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเดินตามมานะครับที่เกิดเหตุเป็นช่วงท้ายซอยครับ
ใกล้ใกล้กับร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บนะฮะ ไปถึงก็เลยแจ้งกู้ภัยให้นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
นายสืบศักดิ์นามสกุลสุภาพชนนะครับชื่อเล่นชื่อตั้ม
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ
ถูกยิงด้วยปืนที่ยังไม่ทราบขนาดนะครับ กระสุนเนี่ยเข้าสีข้างเหนือเอวซ้ายหนึ่งนัด
กระสุนยังฝังในอยู่นะครับแพทย์ต้องนำเข้าห้องไอซียูนะฮะ
เพื่อผ่าตัดช่วยชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนเพื่อนของนายสืบศักดิ์คนเจ็บ บอกว่าแบบนี้ครับ
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยนายสืบศักดิ์ เขาก็กำลังดื่มเหล้าอยู่กับพักพวกที่หน้าร้าน
ทีนี้น้ำแข็งหมด น้ำแข็งหมดนายสืบศักดิ์เขาก็บอกพักพวกว่า
เดี๋ยวเขาเดินไปซื้อให้มีร้านขายของชำอยู่ใกล้ใกล้ ค่ะ
ฮะระหว่างเดินกลับครับ มีคนร้ายขี่จักรยานยนต์มาประกบ
แล้วชักปืนยิงใส่หนึ่งนัด แล้วก็เร่งเครื่องรถหลบหนีไป
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าคงเป็นการทะเลาะวิวาท นะ ค่ะ
เป็นการทะเลาะวิวาสซึ่งหน้านะครับขณะเดินไปซื้อน้ำแข็งนั่นแหละ
อาจจะมีลักษณะไปตัดหน้ารถมือปืนหรือว่าไปเจอคู่อลิเก่า
หรือมันคงมีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะนะฮะตำรวจก็เลยนำเพื่อนร่วมวงสุรา
ของนายสืบศักดิ์คนเจ็บเนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สอนอดินแดง
แล้วชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อจะตามตัวหาคนที่ก่อเหตุนี่ฮะลักษณะภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ตามรายงานเนี่ยบอกว่านายสืบศักดิ์คนเจ็บเนี่ยเขาเคยทำงานเป็นพนักงานส่งเอกสารของแบงค์แห่งหนึ่งนะครับ
แถวบางลำพูนะตอนนั้นปีห้าห้า แล้วเขาก็ตกเป็นผู้ต้องหาไปใช้มีดแทงคอในชาตินาวิมานอายุสามสิบหกปี
ที่เป็นผู้พิการตาบอดสองข้างจนเสียชีวิต เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นในงานเลี้ยงปีใหม่ของแบงค์นะฮะ
มาณว่านายสืบศักดิ์วันนั้นนะฮะ ก็ดื่มเหล้าเมาแล้วก็มีปากเสียงกับผู้ตายที่พิการตาบอดสองข้างนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของขมงเขม่นอะไรในร้านในงานเลี้ยงปีใหม่อะไรพวกนี้นะครับ
ทั้งทั้งที่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ตาบอดสองข้างนายสืบศักดิ์ก็เลยไปแทงเขาตายก็ถูกศาลตัดสินจำคุกสิบปี
โทษออกมาได้สามสี่ปีฮะก็มาเปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
แล้ววันนี้ฮะก็มาถูกยิงบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับเพื่อไปตรวจสอบเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะจุดเกิดเหตุเป็นถนนลักษณะแบบนี้นะครับ
ได้เจอกับนางสุชินด้วงอุ่นนะฮะเป็นพี่สาวของช่างตั้ม
นางสุชินนี่อายุห้าสิบสามปีนะครับก็อยู่ที่หน้าร้านซ่อมรถของน้องชายนั่นแหละครับ
บอกว่าจุดตรงนี้เลยคือจุดที่ช่างตั้มกับเพื่อนเนี่ยสังสรรค์กันอยู่เมื่อคืน
ค่ะ นี่ฮะ นางสุชินบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะขณะนั้นกำลังวุ่นอยู่กับเรื่องไฟไหม้บ้าน
เธอบอกไฟไหม้บ้านจริงนะเมื่อคืนนี้เนี่ยซอยประสานสารบันเนี่ย
มีไฟไหม้บ้านก่อนหน้านี้วันหนึ่งเธอก็วุ่นวายอยู่นะฮะ
แล้วอยู่อยู่เมื่อคืนก็มีเสียงคนในซอยพูดกันว่ามีคนยิงกันเธอก็วิ่งออกไปดู
แล้วก็เห็นช่างตั้มน้องชายนะฮะมีเลือดไหลเต็มเสื้อที่ชายโครงด้านซ้าย
ตอนนั้นยังไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชายเนี่ยถูกยิงเพราะว่าน้องชายไม่ได้แสดงอาการบาดเจ็บเลย
ค่ะนะแต่ว่าเห็นว่ามีลักษณะเลือดไหลนั่นแหละนะครับ
แล้วตัวช่างตั้มเองเนี่ย ยังวิ่งไล่ตามกลุ่มคนก่อเหตุอยู่เลย
ก็เลยคิดว่าเออสงสัยคนในซอยคนอื่นถูกยิงมั้ง
แต่พอไปตรวจสอบจนแน่ชัดเอ้าไอ้เลือดที่มันไหลจากตัวน้องชายเนี่ย
คือเพราะถูกยิงนะฮะทีแรกคิดว่าเออไปตามไปช่วยเขาตามอะไรยังไงพวกนี้นะครับ
สุดท้ายก็เลยต้องรีบแจ้งกันให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เนี่ยตามคำบอกเล่านะฮะของพยานแวดล้อมแล้วก็พี่สาวของคนเจ็บนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มจากช่วงตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมา
นายสืบศักดิ์หรือว่าช่างตั้มเขาก็ตั้งวงสังสรรค์อยู่กับเพื่อน
รวมทั้งหมดเนี่ยห้าคนนะครับท่านผู้ชมครับนั่งดื่มเหล้ากันอยู่
แล้วทีนี้ น้ำแข็งกับบุหรี่มันหมด ช่างตั้มก็เลยอาสาเดินไปซื้อให้
ระหว่างเดินไปซื้อที่ร้านขายของชำแถวนั้นนะครับ
มีกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยก็กำลังยืนซื้อของอยู่เหมือนกัน
พอเจอกันเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุก็หันไปมองหน้าช่างตั้ม
แล้วก็ถามว่า มองหน้าเนี่ยมีปัญหาอะไร
ช่างตั้มก็ตอบกลับไปว่าอ๋อไม่มีอะไร
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยก็พูดต่อ ค่ะ ประมาณว่าถ้าข้องใจอะไรก็บอกได้นะ
เจอกันได้ ช่างตั้มก็ยังตอบเหมือนเดิมอ๋อบอกไม่มีอะไร
แล้วก็เดินกลับมาที่หน้าร้านที่วงเล่า
แต่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยครับ ได้ให้คนแถวแถวร้านของชำเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไล่ตามช่างตั้มไป
พอไปถึงเนี่ย ผู้ก่อเหตุก็ชกช่างตั้ม
แล้วก็ชุนละมุนกันเกิดขึ้นระหว่างนั้นมีผู้หญิงสองคนขี่จักรยานยนต์มามุงดู
แล้วผู้ก่อเหตุก็ชักปืนขึ้นมาจากเอวนะฮะแล้วก็ยิงใส่ช่างตั้มนัดหนึ่งแล้วก็วิ่งหนีไป
วิ่งไปได้ห้าสิบเมตรคนในวงเล่าเนี่ย ของช่างตั้มอะนะ
เขาก็วิ่งตามมาแล้วก็รุมกระทืบแล้วก็จับตัวมือยิงเอาไว้ได้
ผู้หญิงสองคนที่มาดูเหตุการณ์เนี่ย ปรากฏว่าคือญาติของผู้ก่อเหตุฮะ
ตอนนั้นเนี่ยพอเขาเห็นว่ามือยิงเนี่ยถูกจับตัวไว้ได้ถูกมัดเอาไว้ด้วย
เขาก็เข้ามาประมาณว่าโอ้แก้มัดเขาเถอะเขามีโรคประจำตัวนะ
เขาเป็นหอบหืดเนี่ยถ้าไปจับเขามัดอย่างนี้เนี่ย
แล้วไม่ให้เขากินน้ำกินท่าเนี่ยเพราะถูกซ้อมถูกลุมเลยเนี่ย
เขาชักขึ้นมาตายขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยนะ
กลุ่มเพื่อนช่างตั้มก็เลยแก้มัดให้ ปรากฏว่าเป็นยังไงรู้ไหมฮะ
พอแก้มัด คนก่อเหตุวิ่งหนีเลยฮะ วิ่งหลบหนีไปเลยครับ อืม
ทีนี้ค่ะปมการก่อเหตุเนี่ยนะคะพี่สาวของช่างตั้มค่ะ
ชื่อว่านางสุชินนะคะก็บอกว่าคงเป็นเรื่องไม่พอใจอะไรกันหรือเปล่า
แต่มันไม่น่าจะใช่เรื่องที่ช่างตั้มเคยแทงคอคนตาบอดเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
แล้วถูกตามมาแก้แค้นครับเพราะโอ้โหตั้งปีห้าห้าแล้วอะอืม
เหตุการณ์มันจบไปนานแล้ว ตอนนี้ น้องชายอาการปลอดภัยแล้ว
น้องชายไปซื้อบุหรี่แล้วคนนั้นน่ะเขาก็มาเจอที่ร้านบุหรี่
แล้วเขาก็ถามน้องชายว่ามองหน้าเขามีอะไรไหม
น้องชายก็บอกไม่มีไม่มีแล้วเขาก็ถามอีก
พอถามเองน้องชายก็ไม่ตอบน้องชายก็เดินหนีออกมา
น้องชายก็เดินหนีออกมาเดินเดินออกมาแล้วเขาก็
กลับไปให้เด็กขี่มอไซค์ไปบอกเด็กว่า
ขับรถให้เขาหน่อยเขาจะมาทวงตังค์ท้ายตลาด
เด็กคนนั้นไม่รู้เขาก็ขับรถมาให้พอมาถึงเจอ
เจอน้องชายตรงนี้คนยิงเขาก็โดดลงรถยิง
คนขับรถตกใจเขาก็ขับกลับไปเลย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อันนั้นมันผ่านไปแล้วอันนั้นมันจบไปตั้งนานแล้ว
คนนี้คนที่ยิงเนี่ย เขามีคนบอกว่าเขาพกปืนตลอดเวลา
เขาก็นักเลงอะถ้าไม่นักถ้าเขาแบบว่าไม่แบบ
นั่นจริงเขาคงไม่ตามมายิงทั้งที่เรื่องมันไม่สมควรที่จะต้องมายิงกัน
ถูกไหมมันไม่ได้มีเรื่องด่าพ่อแล้วแม่อะไรกันชกต่อยกันมาก่อน
ถูกคนร้ายยิงก็อยู่เยื้องออกมาจากร้านซ่อมรถประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะคะ
จุดนั้นอยู่ตรงกับหน้าร้านซักรีดของนางสาวรัตนาสุขใจเจริญเว
อายุสามสิบเก้าปีนางสาวรัตนาก็เลยเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้ามืดกำลังนอนอยู่ที่ชั้นสามของบ้าน
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนะคะเหมือนกับแบบโอ้โหเสียงดังมากจากหน้าร้านเดินลงมาดู
เห็นว่าช่างตั้มถูกกลุ่มคนที่ก่อเหตุรุมแบบสองต่อหนึ่งแล้วก็มีผู้หญิงอีกสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาดู
ไม่แน่ใจว่าผู้หญิงที่ขี่รถตามมาสมทบเนี่ยเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า
กำลังจะออกไปห้ามค่ะแต่เห็นคนก่อเหตุหยิบปืนขึ้นมายิงช่างตั้มไปหนึ่งนัด
นางสาวรัตนาบอกว่าตกใจมากรีบหลบแล้วก็แอบมองผ่านช่องกระจกของบ้าน
แล้วก็เห็นว่าพอเสียงปืนดังเนี่ยนะคะคนก่อเหตุวิ่งหนีไปทางปากซอย
กลุ่มคนก่อเหตุก็วิ่งตามไป แล้วก็ไปชุลมุนกันอยู่ตรงตลาดห่างจากร้านไปประมาณห้าสิบเมตรอีกรอบหนึ่ง
เปิดลงมาดูเปิดประตูดูอ้าวมอเตอร์ไซค์ล้ม ก็เลย พอเขาวิ่งกันไปตรงวิ่งไล่กันไปตรงนู้น
ลุมเด็กวัยรุ่นผู้ชายสองคนแล้วก็น้าตั้มเนี่ยค่ะเขา
แล้วก็สักพักก็ได้ยินเสียงปุ๊บ
แต่ไม่ดังมากไงเราก็ตกใจเราก็เลยลงมาดู
ได้ยินเสียงกี่นัด
นัดเดียวอืมแล้วเขาก็วิ่งกันตามไปตรงนู้นอีกกลางซอยตรงเนี้ย
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบนะคะก็ได้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุ
คือนายราเชนเทพส่งอายุยี่สิบสามปี
เป็นวัยรุ่นที่อยู่แถวตลาดสีดินแดง
ทีมข่าวของเราไปถึงบ้านของนายราเชนเลยนะคะ

ปรากฏว่าเราไปเจอชาวบ้านที่อยู่ในซอยเดียวกันกับนายราเชน

ชุดสืบสวนสอนอดินแดงเพิ่งมาเอาตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดไปสอบปากคำค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตามไปที่สอนอดินแดง

ไปเจอกับกลุ่มเครือญาติของนายราเชนที่ถูกตำรวจชุดสืบสวนนำตัวไปสอบปากคำ
เราได้คุยกับนางสาวบีอายุยี่สิบสองปี

เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนตอนเกิดเรื่อง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปมันคืออะไร
มีคนมาบอกว่านายราเชนยิงคน ทุกคนในบ้านก็รีบออกมาดูเพื่อมาห้ามนะคะ
ก็เลยยอมรับว่าอ๋อภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นว่าเป็นผู้หญิงมาเนี่ยนะ

บอกว่ามีคนไปบอกว่านายราเชนยิงคนก็เลยออกมาเพื่อจะมาห้าม

ที่ไปไม่ได้จะไปช่วยรุมทำร้ายที่ไปจะไปห้ามจริง
จะไปรีบบอกนายราเชนว่าให้เอาปืนออกมาอย่าไปก่อเหตุเลยตั้งใจจะไปบอกแบบนั้น

กลัวว่าคนจะถูกลุกหลงจากเหตุการณ์ด้วย
ตอนนี้ก็พยายามติดต่อสามีให้ไปมอบตัวนะคะ
ไม่อยากให้หนีค่ะถ้าหนีเนี่ยไม่รู้ต้องหนีอีกจนถึงเมื่อไหร่
นายราเชนถ้าหนีไปเรื่อยเนี่ยเผลอจะไม่ได้เจอหน้าลูก
ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายยังมีโอกาสได้เจอหน้าลูกนะคะ

เวลาลูกเขาเรียนทำอะไรทำเอกสารอะไรเนี่ย
นายราเชนก็อาจจะไม่ได้อยู่เซ็นไม่ได้อยู่ช่วยเหลือดูแลด้วยซ้ำ

ถ้านายราเชนดูข่าวอยู่นะ
มอบตัวเถอะอันนี้ภรรยาบอกเลยนะคะ

มอบตัวเถอะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเถอะโทษหนักอาจจะกลายเป็นเบาได้
เชนก็บอกหนูตอนที่หนูไปในเหตุการณ์เขาบอกหนูว่า
ฝั่งนู้นมาว่าเขาก่อนว่ามองหน้าเขาทำไมอะไรนี่แหละทำนองนี้ค่ะประมาณ

ตอนคุยที่เกิดเหตุนะเขาบอกว่าเพราะว่าด่าเสร็จใช่ไหม
แล้วเหมือนเขาก็เข้าไปจ่ายไปจ่ายตังค์ข้างในร้าน
แล้วพอออกมาเขาขับรถมาตรงไหนไม่รู้แล้วก็มาเจอไอ้พวกนั้นอะ
มาเจอพวกนั้นวิ่งเข้ามา
พอวิ่งเข้ามาปุ๊บเชนก็เลยยิงสกัดไป
เพราะว่าพวกนั้นมันมีกันอยู่สามสี่คน
ฝั่งนู้นเขาล็อกเชนไว้แล้วแล้วเชนเขามีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบ
แล้วหนูก็พยายามแยกเพื่อที่ว่าจะให้เชนมันกินน้ำ
เพราะเช่นเวลาเขาหอบกำเริบเขาต้องกินน้ำไง
แล้วฝั่งนู้นกดหัวเขาติดกับพื้นเขากินน้ำไม่ได้
ก็ตอนในจังหวะยื้อแย่งกันก็คือมันมีบางจังหวะที่เชนเงยหน้ามาได้
เพื่อนเชนเขาก็เอาน้ำในอ่างปลามาหยอดใส่ปากเขาเพื่อที่ให้แบบให้เขารอด
อยากให้เขามามอบตัวอยากให้เขาได้อยู่กับลูก
ลูกหนูก็เพิ่งได้ขวบกว่า
ถ้าเขาหนีพี่เขาต้องหนียี่สิบปีเลยนะ
ยี่สิบปีนั่นคือไม่ได้เจอกับลูกเลยนะ
แต่ถ้าเขามามอบตัวอย่างน้อยก็สักห้าปีสิบปีเต็มที่
แต่หนูว่าไม่ถึงหรอกถ้าเกิดมันไม่ลึกขนาดนี้สักห้าปี

เพราะฉะนั้นถ้าราเชนฟังอยู่นะฮะลูกตัวนิดเดียวเนี่ยฮะ

ก็หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนทุกคนด้วยนะ
ความใจร้อนนะฮะไม่ส่งผลดีอะไรเลยนะครับ

ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับพี่เขยของนายราเชนด้วยนะครับ
เขาบอกว่าเขาเองเขาก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย
เพราะว่าราเชนเนี่ยบอกกับเขาว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
เขาขี่รถผ่านร้านซ่อมรถของช่างตั้มคนเจ็บ
แล้วก็ถูกกลุ่มช่างตั้มนั่นแหละตะโกนด่าแล้วหาเรื่องท้าต่อย
แต่ฝั่งช่างตั้มเขาบอกว่าราเชนไปหาเรื่องเขาก่อน ค่ะ
ทีนี้พอราเชนกลับมาถึงบ้านเนี่ย
ก็ได้โบกรถของเด็กในซอยที่ผ่านมาพอดีนะ
บอกว่าให้ขี่พาไปหากลุ่มช่างตั้มหน่อย
แล้วพอไปถึงเนี่ยกลุ่มช่างตั้มมีพวกมากกว่า
ราเชนเขาบอกว่าเขากลัวจะถูกทำร้าย
เขาเลยหยิบปืนขึ้นมายิงขู่หนึ่งนัด
ก่อนจะมารู้ว่ากระสุนเนี่ยมันเข้าชายโครงของช่างตั้มจนบาดเจ็บ
สักอย่างนี่แหละแล้วก็ เขาวิ่งมาใส่จะต่อยมันคือมันก็บอกมันยิงปืนสกัดไปนัดนึง ก็แค่นั้นแหละที่ผมรู้นะแต่คือรายละเอียดอื่นคือผมไม่รู้
ก็ถ้าฟังจากพี่เขยข้อมูลก็ยังไม่ตรงกัน

ถ้าคิดว่าตัวเองทำเพื่อป้องกันตัวใช่ไหมฮะ
หนีไปก็เท่านั้นนะครับก็เหมือนที่ภรรยาบอก

โหมันไม่รู้จะไปอยู่ไหนลูกนี่ขวบนึงก็
ถ้าหนีถึงตอนนั้นกล่าวว่าเอาจนพ้นโทษพ้นคดีพ้นอายุความ

ตำรวจสอนอดินแดงบอกว่านายราเชนเองตอนนี้ติดต่อมาแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าจะให้เวลาอยู่มามอบตัวนะครับ
แต่ถ้าไม่มาตามที่รับปากกับตำรวจไว้นะครับ
ก็ต้องขอสารออกหมายจับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น